ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เราไปมันกันต่อเลยดีกว่าเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะครับ
คนนี้มาจากอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบห้า ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้ ยี่สิบสาม ไฟล์ครับ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟล์ชนะ ห้าสิบสี่ ไฟล์
เสมอหนึ่งไฟล์และแพ้ ยี่สิบ ไฟล์ครับ

คู่ที่สองของรายการนะครับ อภิเดชกอดิศรกับมังกรเขียวสทวีการ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วสองครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับ
แล้ววันนี้ต้องบอกว่ามาชกถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทั้งประเทศได้ดูเลยครับ
เจอกันในพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัม และพิสูจน์ว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริงเลยครับวันนี้ เอาละคร
แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีครับ ต้องบอกว่ามีซีรีส์ใหม่ จากไทยรัฐทีวีครับ
ฮันนิบาลอำมหิตอัจฉริยะ จากตัวละครดังในนิยายคลาสสิกของโทมัสแฮร์ริสครับ
มาเป็นซีรีส์เรื่องซีรีส์เล่าเรื่องของจิตแพทย์ผู้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับรวมถึงเรื่องราวของวิลเกรแฮม
ที่ต้องขอความช่วยเหลือของดรฮันนิบาลเพื่อเข้าถึงจิตใจของฆาตกรที่มีความซับซ้อนเข้าใจยาก
ติดตามฮาดิเบลอมหิตอัจฉริยะทุกวันเสาร์ครับ
แล้วก็อาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เริ่มต้นวันที่ สิบเก้า สิงหาคมก็คือวันนี้นี่แหละครับ เอาละครับ

เอาละครับและคู่นี้ครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมคือไฟแตกหักครับ
สำหรับทางด้านมังกรเขียวสอทวีการครับ
นายสลาวุธบำรุงนาจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาวัย สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ส่วนมุมแดงครับอภิเดช ก็อดิศรครับ
ชื่อจริงชื่อนายอภิเดชศรีจะบกจากอำเภอโนนสูง
อีกคนหนึ่งมาจากอำเภอโนนสูง
อีกฝ่ายหนึ่งมาจากอำเภอ อำเภอคง นครราชสีมาทั้งคู่ครับ
ดาร์บี้แมตช์เมืองโคราช
เอาละครับ เจอกันมาแล้วสองครั้งครับ
ไม่จำเป็นต้องดูชั้นดูเชิง
ผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแตกหักครับ
ใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง
ซ้ายตัดลำตัวเข้าไปครับ

แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับมังกรเขียว
อยู่ที่บนเวทีครับเกมการชกแล้วก็การแก้เกมของทีมงาน
มีศอกซ้ายนำเข้าไปแล้ววงในครับ

ลุยกันใหม่ครับขวาของทางด้านอภิเดช

โอ้โหอภิเดชนั้นเป็นมวยซ้ายแต่ใช้แข้งขวาได้ดี
โอ้โหจังหวะตบด้วยหมัดฮุกขวาของอภิเดช
มังกรเขียวสวนด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน
โอ้ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
พลาดนิดเดียวครับถึงชีวิตครับ
ถีบขวาเกี่ยวได้ครึ่งด้วย กำปั้น ครับมังกรเขียว โอ้ ย
โอ้โหมีศอกมีหมัดให้เสียวตลอดเลยครับคู่นี้

เป็นมวยที่ครบเครื่องทั้งคู่ครับทั้งนอกและในครับ
พยายามจะจิ้มด้วยซ้ายแล้วหักเหลี่ยมทิ้งเลยครับมังกรเขียว
โอ้โห มีดีกันคนละอย่างเลยครับ

พยายามจะเน้นที่แข้งขวาครับเจอแข้งซ้ายสวน

โอ้มันจริงๆครับ

เรียนท่านผู้ชมไปแล้วครับว่าเจอสองครั้งไม่ต้องดูเชิงแล้วครับ
มังกรเขียวได้คืนทันควัน
คู่นี้นั้นเจอกันที่ต่างจังหวัดนะครับ
แล้วก็ทางทีมงานนั้นประกบคู่
แล้วก็ยกออกมาออกทีวีให้แฟนมวยได้ชมกัน

ดูครับคนละดอกคนละที
ไม่อยากให้ความมันอยู่ตามแถบภูทรอย่างเดียวครับ
อยากให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศได้ดูด้วยครับ

เบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเลยครับอภิเดช โอ้

เล่นงานบริเวณลำตัวเจอแข้งซ้ายสวน
มาแล้วครับแข้งขวาของมังกรเขียวแล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยอภิเดชล็อกใน
โอ้โหมันจริงครับคู่นี้
มาเลยครับ ชิงไหวชิงพลิบครับ
ซ้ายโอ้ย ขวาจิ้มตัดลำตัวไปอีกแล้วครับมังกรเขียวโอ้ย
ครับอภิเดชแทงคืนล็อกในแทงด้วยเขาขวาครับ
เอาละครับลากมาโอ้โหอภิเดชชิงตีเอาละครับ

มังกรเขียวพยายามจะเบียดเข้ามาปักด้วยศอกขวา
ศอกซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับคู่มวยไฟแตกหักครับ
คู่ที่สองของรายการครับอภิเดชกออดิศรครับมุมแดง
กับทางด้านมังกรเขียวสอทวีการครับ
กิโลกรัมดูครับจังหวะสาดด้วยแข้งขวาครับของมังกรเขียว
เป็นมวยคนละกาดครับซ้ายกับขวาดูครับแกซัดคืนเลยครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับศอกเจอศอก
เจอหมัดเข่าเจอเข่าแล้วครับ
ดูครับนี่ครับจังหวะล้วงลำตัวของธนามังกรเขียว
แล้วตบด้วยศอกซ้ายงัดขึ้นมาอีกทีครับ
ทางด้านอภิเดชแกก็ไม่ยอมครับมีซ้ายกับศอกซ้ายนี่เป็นทีเด็ดครับ
โอ้โหมันจริงๆครับเดือดจริงๆครับ

ซ้ายกับขวา จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดขวาของมังกรเขียวครับ
เดชเสียบด้วยเขาขวาเสียบด้วยซ้าย
เอาละครับคนละดอกคนละทีเลยครับ
พยายามจะเดินเบียดแล้วหักทิ้งไปไม่ลงครับโอ้โห

ตบด้วยฮุกขวาอีกทีปักหลักสาวหมัดใส่กันเลยครับ
โอ้ยมาแล้วครับใครดีใครอยู่
หมัดเจอหมัดเข้าเจอเข้าอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมเลยครับ

นี่ครับอภิเดชจิ้มลำตัวตบด้วยฮุกขวา
เขียวขึ้นเข้าไป อ่าครับซ้ายยาวโอ้ยกำปั้นขวา โดน มาแล้วชุดใหญ่ โอ้โหเจอหมัดขวาของ มังกรเขียวเข้าไปอภิเดชแต่ดูครับหัวจิต
หัวใจของแกเกินล้านจริงพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวล็อกใน
มังกรเขียวเสียบด้วยซ้าย ล็อกมาตีแล้วเททิ้งเลยครับ โอ้ แม่ลุกช้าครับ
ด้านอภิเดช

กดแขนไว้ เสียบด้วยเข่าขวาครับธนาพิเดช อือหือ พิเดชเบียดเข้ามาทิ้งหมัดขวาบริเวณลำตัว
เจอมังกรเขียวสวนด้วยแข้งขวา

นวดลำตัวมาตลอดครับยกกว่าครับ

ปักด้วยศอกซ้ายโอ้โหเจอสวน
ครับตบบนออกมาเจอด้วยแข้งขวาอีกทีครับ
ไล่เบียดเลยครับมังกรเขียวได้ใจครับ
ขยับเข้ามาเสียบด้วยเขาขวาและล็อกใน
มังกรเขียวพยายามจะกดแขนไว้
เอาละครับอภิเดชล็อกได้

อ้าวแม่เหมือนกระจับหลุดครับ

อุบัติเหตุบนเวทีครับ
กระจับของทางด้านมังกรเขียวสอทวีการนี่หลุด
แต่ต้องบอกว่ามันจริงครับ
ซัดกันอย่างดุเดือดเลยครับคู่แตกหักคู่นี้
อาจจะมีภาคสี่ครับพี่อ้นครับ
ต่อยกันอย่างนี้นี่รางวัลนั้นไม่หนีไปไหนแน่นอนครับ
ตลอดสองภาคที่ผ่านมานี่ซัดกันสนุกแล้วนะครับ
มาดูวันนี้อีกครับภาคที่สามก็ยังมันอยู่ครับ
ไม่แน่ครับภาคสี่ไม่หนีไปไหนครับ
ทีมงานของทางด้านอภิเดชกออดิศรครับ
พยายามให้เน้นที่ หมัดชุดครับนี่ครับ

ต้องบอกว่าหนาตาจริงครับสำหรับแฟนหมัดมวย

รายการร้องได้ให้ล้านโค้งสุดท้ายกับเพลงที่สิบ
จะสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทไปได้หรือไม่ครับ
ติดตามชมรายการร้องได้ให้ล้าน
ท่านผู้ชมยังอยากติดตามต่อสามารถติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ด
วันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
และข่าวดีนะครับเปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรี
ทางผู้จัดรายการได้จัดให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
เป็นต้นไปณมนตรีสตูดิโอซอยลาดพร้าว
สตูดิโอที่ เก้า นะครับมาก่อน
มีสิทธิ์ก่อนได้เฮก่อนแหละครับ
นี่ครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีครับ
ก็ต้องบอกว่าก็ติดตามครับ
รายการไทยรัฐ มวยไทยไฟเตอร์ครับ
มาติดตามรับชมกันที่เวที
ขึ้นมาแล้วครับสำหรับมังกรเขียว โอ้

แทงด้วยซ้ายครับมังกรเขียว

ขวามา
เติมด้วยซ้ายจิ้มลำตัวเจอหมัดของธนมังกรเขียวครับ

แต่นี่ครับพยายามเติมด้วยแข้งซ้ายแม่
มังกรเขียวพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดขวาครับ

อ่าครับพยายามจะเน้นที่หมัดกับแข้งครับ

เดี๋ยวชิงตีแม่แล้วจังหวะสุดท้ายครับ
มังกรเขียวก็เอาคืน โอ้โหแล
กันชนิดใครดีใครอยู่เลยครับหนา

ของอภิเดช เบียดเข้า

มังกรเขียวล็อกใน

แทงซ้ายครับมังกรเขียว ตีด้วยขวาอีกที

จังหวะต่อยหมัดแล้วก็อัดสวนด้วยเข่าเหมือนกันครับ
ในขณะที่อภิเดชพยายามจะโต้

นี่ครับซ้ายหลุดแล้วซัดกลางหลังเลยครับ
ต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ยฟรีคลิกครับ
เอาละครับยังมีเวลาอีกสามนาทีครับ
จะแก้สถานการณ์อย่างไรครับทางด้านอภิเดช
เอาละครับสามนาทีที่เหลือ เดเด
เบียดเข้ามาแม่มังกรเขียวก็ไม่หนีครับ
ดูครับโอ้พยายามจะเสียบด้วยเขาขวาสวน

เติมด้วยแข้งครับโอ้โหมังกรเขียวแกคืนอีกแล้วครับ

โอ้โห มีฮึดตลอดเลยครับอภิเดช
เน้นลูกขยันครับตบด้วยศอกซ้าย
ขยับมาศอกซ้ายอีกทีกดไว้ตีด้วยขวา
โอ้เอาละครับลูกขยันครับแต่มังกรเขียวครับไม่ยอมครับ
มังกรเขียวนั้นได้ลูกจะแจ้งเนื้อในขณะที่อภิเดชออกมายกนี้ขยันเหลือเกินครับ
เสียบด้วยขวาพยายามจะล็อกล่าง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ
ยับเข้ามาโอ้ยศอกซ้ายแล้วล็อกในมังกรเขียวสวนด้วยเข่า
มาแล้วครับแม่พยายามจะใช้เหลี่ยมครับมังกรเขียว
ลุกขึ้นมาลุยใหม่ครับโอ้ยศอกซ้ายตบเข้าไป
มังกรเขียวคืนด้วยเข่าซ้าย ไล่แขนหาจังหวะครับแทงซ้ายอีกทีครับมังกรเขียว
โอ้โหมันจริงครับดูหัวจิตหัวใจของอภิเดชครับขยับเข้ามา
มังกรเขียวอภิเดชพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายล็อกในมังกรเขียวกดไว้
แล้วพยายามใช้เหลี่ยมเสียบด้วยเขาขวาคืน
ดูครับ อาศัยลูกขยันครับ ทางด้านอภิเดช
ลูกจ่าแจ้งนี่ต้องบอกว่าทางด้านมังกรเขียวทำได้ดีครับโอ้ซ้ายตรง
อ่าช้าลงชัดเจนเลยครับอภิเดช
เดชต้องบอกว่าเป็นห้อเลือดเลยครับ
เจอพิษแข้งขวาของมังกรเขียวเข้าไป

ความพยายามนั้นต้องบอกว่าเป็นเลิศทีเดียวครับ

มังกรเขียวเบียดเข้ามาเจอเข่าซ้ายเสียบ

ในช่วงปลายครับมังกรเขียวมา

โอ้หลวมครับนี่ครับจังหวะนี้

โอ้โหเป็นขวาผ่านตลอดครับวันนี้
พยายามจะเบียดเจอศอกซ้ายโอ้ย
สองแรงบวกแต่ยังเฉยครับมังกรเขียว

โดนศอกซ้ายเข้าไปครับโอ้ยศอกซ้ายย้ำเข้าไป

เข้าเชือกมาจะโยนตามน้ำเจอทีมสกัดอีกแล้วครับ โอ้ยอภิเดชดูครับหัวใจแกไม่ยอมแพ้จริงๆครับเด็กคนนี้ โอ้ทันไม่ทันครับ
มาเร่งในช่วงปลายยกครับ โอ้โห ขยับเข้ามา

โอ้โหต้องยอมรับเลยครับว่ามันจริงครับคู่นี้
ดูภาพช้าครับจังหวะกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ
อภิเดชแกตบด้วยฮุกขวาและเติมด้วยศอกซ้าย
พยายามจะลูดมาเสียบอีกทีครับ
ต้นต้องบอกว่าต้นน้ำนี่แรงจริงครับอภิเดช
แต่กลางยกนี่ตกเป็นทางด้านมังกรเขียวครับ
แม้ว่าช่วงปลายยกจะมาเร่งเอาคืนได้นะครับอภิเดช
ดูครับเจอเหลี่ยมของมังกรเขียว
ต้องลุ้นครับว่าผ่านไม่ผ่านครับนี่ครับจังหวะนี้แหละครับ
ในช่วงปลายยกของอภิเดชครับโอ้โหศอกซ้าย
เอาละครับเราไปลุ้นกันครับไฟแตกหักใครจะได้รับการชูมือ
โอ้โหคุณผู้ชมครับดุเดือดจริงนะครับคู่นี้
ไปลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัล
มังกรเขียวสอทวีการ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนความมันยังรอ
ท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายการ